ฝนตกที่บ้านน้ำท่วมค่ะก็เลยต้องมาอาศัยที่ศูนย์อพยพผู้ประสบภัยน้ำท่วมแห่งนี้
อยู่กันหลายคนค่ะแต่ก็หวังว่าเร็วนี้คงจะได้กลับไปอยู่ที่บ้าน
ทั้งคนทั้งหมาก็อยู่ด้วยกันตรงนี้แหละคุณผู้ชมเอาล่ะกำลังใจสำคัญนะคะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบ
ก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ฝนตกค่ะ
ประกอบกับว่าสุดสัปดาห์นี้อาจจะเป็นวันหยุดยาว
หลายคนอาจจะวางแผนเรื่องการเดินทางการไปท่องเที่ยวด้วยก็ต้องตรวจสอบกันเพิ่มเติมนะคะ
เพราะว่าตลอดทั้งสัปดาห์แนวโน้มว่าฝนจะตกกระจายตกหนักบางพื้นที่ชุ่มฉ่ำกันทั่วไทยเลยค่ะ
เบื้องต้นตอนนี้นะคะบริเวณเวียดนามแล้วก็ตอนบนของประเทศไทย
จะมีฝนตกหนักเลยปัจจัยก็มาจากว่าลมมันพัดไปเสริมพายุไมศักที่บริเวณทะเลแปซิฟิกเหนือฟิลิปปินส์นะคะ
ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรงแต่ว่าก็ทำให้กำลังลมที่พัดผ่านประเทศไทยต่าง
มีการแปรปรวนและทำให้เกิดฝนได้จุดไหนบ้างนะคะดูเพิ่มเติมจากแผนที่อากาศ
แอลคือหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าหย่อมความร้อนปกคลุมแถวเวียดนามตอนบน
ความร้อนนั้นต้องการลมต้องการความชื้นก็เลยทำให้ลมทุกพื้นที่เนี่ย
ไปหาตัวมันนะคะขณะที่บริเวณเส้นความกดอากาศเท่าที่พาดผ่านภาคกลางภาคอีสานเนี่ย
ทำให้ฝนตกหนักจึงเห็นได้อย่างชัดเจนจากโมเดลจำลองอากาศนี้นะคะ
ว่าฝนจะตกเช้าเช้าแบบนี้ตกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลบางแคร์
น้องจอกนะคะรวมไปถึงจอมทองและสมุทรปราการ
ฝนตกชุ่มฉ่ำเลยแต่ว่าจะตกมากขึ้นก็คือ
หลังจากเที่ยงบ่ายค่ำเป็นต้นไปเป็นช่วงเวลาเหมือนเวลานัดหมายเลยค่ะ
บ่ายค่ำบ่ายค่ำตลอดทั้งสัปดาห์นี้หลายพื้นที่
เหนือกลางอีสานตะวันออกและภาคใต้นะคะ
ส่วนคลื่นนั้นไม่น่าห่วงมากยังคงอยู่ที่ประมาณหนึ่งถึงสองเมตรฝั่งอ่าวไทย
ภาพรวมเป็นอย่างไรคาดการณ์กันหน่อยละกันนะคะ
เป็นการคาดการณ์สภาพอากาศประจำวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม
ภาคเหนือภาคอีสานฝนฟ้าขนองตกประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่
เป็นการตกหนักบางแห่งตกปล่อยตกเบาบางแห่งแตกกระจายชุ่มฉ่ำทั่วทุกภูมิภาค
ภาคกลางเช่นกันนะคะวันนี้พื้นที่ของการรับฝนเยอะมากขึ้น
แล้วก็ตกหนักบางแห่งอย่างนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของน้ำฝนที่ตกสะสม
ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่มกันด้วย
เตือนจังหวัดที่อยู่ใกล้กับภูเขาด้วยเนี่ยนะคะ
สำหรับภาคตะวันออกจันทบุรีตราดชนบุรีระยองมีฝนชุ่มฉ่ำ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเช่นกันวันนี้ตกร้อยละหกสิบของพื้นที่คลื่นประมาณหนึ่งเมตรนะคะ
แต่ว่าเป็นภาคใต้ฝั่งอันดามันจะมีคลื่นสูงมากกว่าหน่อยประมาณหนึ่งถึงสองเมตร
พื้นที่ที่มีฝนมากก็คือแถบพังงาเป็นต้นไป
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองมีตั้งแต่เช้า
ช่วงนี้ใครจะออกไปทำงานก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ส่วนโอกาสตกอีกทีก็จะเป็นช่วงบ่ายและเย็น
ให้กำลังใจด้วยสำหรับพื้นที่ไหนที่ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักนะคะ
อาจจะทำให้ท่านได้รับความเดือดร้อนจากการใช้ชีวิต
ก็ขอให้มองวิกฤตเป็นโอกาสให้มันผ่านพ้นไปนะคะ
แต่ถ้าใครที่ไม่ได้รับความเดือดร้อนสามารถส่งกำลังใจ
ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเงินทองหรือแม้แต่
กำลังใจให้กับผู้ประสบภัยได้
ตอนนี้ดิฉันก็คงจะต้องไปรวมตัวกับเพื่อนแล้วก็รอรับการช่วยเหลือก่อนนะคะ